เมื่อวานนี้ฉันเล่าไปว่ามีชายชะกันเจ็ดคน

บุกเข้าไปตรวจค้นบ้านของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเป็นชาวสวนยางพาราธรรมดานะคะ

อ้างตัวว่าเป็นปปศขอตรวจค้นหน่อย
ไม่จำเป็นต้องมีหมายค้นเข้าไปรื้อข้าวของเขาใหญ่เลย

เจ้าของบ้านก็ตกใจบอกไม่เคยมีปืนแบบนี้
เนี่ยค่ะขอเรียกเงินแสนนึง
ถ้าจ่ายแสนนึงจะไม่ถูกดำเนินคดีนะ

ก็เอาปืนของตัวเองที่มีอยู่ที่มีใบอนุญาตครอบครองอย่างถูกต้องไปจำนำ

คนร้ายกลุ่มนี้ก็ยอมปล่อยตัว
ทีนี้ครอบครัวนี้เขาก็เอาเรื่องสิคะ

นอกจากจะไปค้นบ้านไปถ่ายเงินเขาแล้ว
ยังไปให้ลูกสะพ้ายเขาถอดชุดชั้นใน
ลูกสะพ้ายเขาเลี้ยงลูกอายุเก้าเดือนนะคะ
ช่วงที่ตรวจค้นเนี่ยใช่ บอกถอดชุดชั้นในสิถอดเสื้อชั้นในออกขอค้นหายาเส
เขาไม่ยอมผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าก็เลยย้ำเลยนะคะ
ให้ดำเนินคดีเรื่องนี้อย่างเฉียบขาดค่ะ
พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสงผู้กำกับการตำรวจภูธรคลองหอยโข่งเจ้าของพื้นที่ก็เปิดเผยความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
ก็บอกว่ารายงานเรื่องนี้ไปยังพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเรียบร้อยแล้ว
ท่านก็กำชับมาว่าต้องทำคดีแบบตรงไปตรงมาเฉียบขาดไม่ให้การช่วยเหลือใดเพราะทำให้เสียชื่อ
เพราะคนร้ายที่เป็นชายชะกันเจ็ดคนกลุ่มนี้เนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจปปสภาคเก้าเนี่ย
ส่วนตอนนี้คดียังไม่คืบหน้าเท่าไหร่เลยคุณผู้ชมค่ะก็ต้องมีการสอบปากคำเจ้าของบ้านนะคะ
นายนพดลหมื่นแก้วนางสาววรยาตนยาแหละแล้วก็ต้องดูคนที่อยู่ในบ้านว่าเขาจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ
พยานอีกคนก็คือภรรยาของนายประภาษณ์ที่อยู่บ้านด้วยกันเจ้าของบ้านคือนายประภาส
ก็เนี่ยค่ะก็ต้องมีการพูดคุยเดี๋ยวสเก็ตภาพนะคะว่าคนที่เข้ามาก่อเหตุเนี่ยหน้าตาเป็นลักษณะไหนยังไงแล้วก็ต้องมีการชี้ตัวกัน
กลุ่มของครอบครัวนี้เขามีทนายความนะคะเพราะว่าเขาเดินหน้าจะเอาผิดแบบจริงจังอะค่ะทนายความก็คือนายเสถียรชูนวล
บอกว่าเดี๋ยวจะขอให้แจ้งข้อหากับชายฉกรรจ์กลุ่มนี้เพิ่มอีกหนึ่งกระทง ก็คือข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีใบอนุญาตนะคะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าอาวุธต้นเหตุที่ชายชะกันกลุ่มนี้อ้างว่าเป็นของเจ้าของบ้านจริงแล้วมันไม่ใช่
อยู่ดีชายชะกันกลุ่มนี้เอาปืนมาจากไหนไม่รู้เป็นปืนไทยประดิษฐ์แล้วอ้างว่าเป็นของนายประภาสเจ้าของบ้านนะคะก็อยากจะให้เพิ่มข้อหานี้ไปด้วย